ทหารหน่วยซิลของกองทัพเรือ
ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นทหารที่มีความอึดแข็งแกร่งแข็งแรง
ช่วยแม่ลูกคู่นี้เอาไว้ได้ฮะ
นะครับ คนนะครับที่ที่เพิ่นไปซอยไว้นะครับ
ทุบกระจกออกนะครับ เป็นทหารที่มากับหลวงปู่นะครับ
นี่ผู้ซอยผู้ประสบเหตุครับ ถนนอะไรนะ ถนนยัง ถนน น้องบึงกาฬโซ่ครับ
ว่าเนาะเนาะ ครับ ก็ต้องหูเหลือครับ สองคนครับ ลูกชายป่วย สองคนผม มาคนเดียวบ่ครับสอนสัมภาษณ์นะครับ
ออกมากับอาจารย์ครับ แล้วไอ้เห็นแล้วก็ลงไปเลยบ่ครับ คนโค้งมาเฮากับคนเพื่อน เห็นหลัง ครับ

ประมาณสามช่วงรถนี่แหละครับที่เห็นนะนะตอนเขาลง

เลยจอดแล้วก็ ครับ กำลังจม

ครับ มานี่ พอดีกำลังหมุดลงไปเราโคขึ้นมาพอดีเลย
แม่ลูกคู่นี้ถ้าไม่เจอท่านนี้
ไม่รู้ว่าชะตากรรมจะเป็นยังไง
ต้องพูดแบบนี้นะฮะนี่คืออุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักตกน้ำครับ
ที่บ้านคำแก้วอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาลครับ
คนในรถเป็นแม่ลูกนะฮะปลอดภัยดี
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
แล้วทหารหน่วยซิลนายนี้คือพันธาตรีอนุชิต
พรมดอนกลอยนายทหารสังกัดหน่วยซิลกองทัพเรือ
ท่านกำลังจะกลับบ้านไปร่วมงานศพแม่

ระหว่างทางเห็นรถเก๋งคันหน้าเนี่ยขับเสียหลักหลุดโค้งตกลงไปในคลองครับ
ท่านลงจากรถเลยแล้วกระโดดตู้มลงไป
ตามไปช่วยเหลือนะครับนำตัวทั้งสองคนขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยฮะ
คือคุณผู้ชมครับรถยนต์คันนี้นะ
ถ้าไม่ ท่านทหารท่านนี้ท่านไม่ทันเห็นเนี่ย สุดยอดเลยไอ้
คือหลังคามิดน้ำแล้วอะ หลังคามิดน้ำแล้วถ้าไม่มีใครเห็นอะไรจะเกิดขึ้นนะ ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงครับพันธาตรีอนุชิตพรมดอนกลอยฮะ
ค่ะ ซิล กองทัพ เรือครับ หน่วยซิลด้วย